ช่วงนี้พาขึ้นดอยไปที่จังหวัดเชียงบรายนะครับ
เขามีงานแต่งอยู่ที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งอยู่บนดอย
จู่มีผู้ชายขับรถกระบะไป
อ้างตัวว่าเป็นตำรวจไปตั้งด่านอยู่บนดอย

ไปจับชาวบ้านที่ขับรถไปงานแต่งนะครับ

แล้วทำไมต้องมาดักจับตรงนี้แล้วคุณเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า

ตำรวจนะครับมาตั้งด่านโดยไม่มีใบอนุญาตนะครับบนดอยนะครับ
ก็เลยมาคุยกันมาตกลงนะครับวันนี้
เขาอยากได้ ความชัดเจนว่า ทำไมถึงมาตั้งด่าน
คือขึ้นมา สุ่มสี่สุ่มห้าหรือ การแจ้งอะไร ทางหน่วยงานอะไรอย่างเงี้ยเขาคือ คือชาวบ้านไม่เข้าใจด้วยครับ

สอนอไหนระบุด้วยครับ ขอรายชื่อเลย
นี่ก็เป็นชาวบ้านที่อยู่บนดอยนะ
ก็เป็นชาวดอยนี่แหละเขาอยากได้ชื่อว่าคนที่มาเป็นใครตำรวจจริงหรือเปล่า
มีเอกสารไหมมีบัตรไหมเอามาดูให้ลงมาจากรถ
แต่ว่าผู้ชายที่นั่งอยู่ในนั้นก็เงียบครับไม่ลงมา
อันนี้หมู่บ้านปางขอนนะฮะตำบลห้วยชมพูเที่ยว

ทีมข่าวก็ถามไปยังนายอินทริสนะฮะวุยยะกู่ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ก็บอกว่าตอนนั้นเขามีการจัดงานแต่งอยู่
ก็มีชาวบ้านขับรถมาร่วมงานจากหมู่บ้านใกล้เคียงนะฮะนะฮะ
มาบอกเจ้าภาพบอกว่าเนี่ยก็มีคนมาบอกเป็นตำรวจเนี่ยมาตั้งด่านจับรถที่มางานแต่ง
ชาวบ้านก็เลยไม่พอใจรวมตัวกันออกไปถามว่าทำไมต้องมาตั้งด่านจับคนที่มางานแต่ง
ทั้งหมดก็ให้ดูบัตรอยากจะขอดูบัตรเป็นตำรวจจริงหรือว่าตำรวจปลอมอะไรแบบนี้
แต่ว่าเรื่องนี้มันจบลงเพราะว่าสักพักหนึ่งจะมีตำรวจของสพเชียงบรายเขาก็เดินทางเข้าไป
ไปบอกชาวบ้านว่าผู้ชายที่มาในรถกระบะคันนั้นน่ะเป็นตำรวจจริงนะทุกคนรับปากว่าเดี๋ยวจะปรับปรุงการทำงานใหม่
เดี๋ยวจะมีการตั้งด่านที่มันถูกต้องตามระเบียบที่มันควรจะเป็นอะไรแบบนี้นะฮะก็ต้องมีตำรวจในเครื่องแบบมาด้วยทุกครั้ง
ชาวบ้านก็พอใจก็แยกย้ายกันไปนะฮะสำหรับพื้นที่ที่ตำรวจไปตั้งจุดสกัดตรงนี้นะมันคือบ้านป่าลันตำบลห้วยชมพูที่อำเภอเมืองเชียงรายเนี่ยตรงเนี้ยต้องถือว่าเป็นจุดสกัดเรื่องของยาเสพติดนะฮะก่อนที่จะผ่านบ้านปางตะไคร้บ้านปางขอนไปเนี่ยมันมีชาวบ้านสามหมู่บ้านเนี่ยก็ไปลุมล้อมรถตำรวจเอาไว้นะฮะวันที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจเขาบอกว่า

แล้วก็เป็นเรื่องของความเข้าใจผิดนะครับ